แต่จริงมันเป็นเสียงส่วนน้อยมาตลอดนะคะ
ข้อเรียกร้องขนาดนี้โดยเฉพาะสองสองประเด็นนี้
แต่เวลาเราอยู่กับหลักการที่มันถูกต้องเราก็คิดว่าเราเป็นเสียงส่วนใหญ่
แต่ว่าถ้าสมมติเราเราเอา เรื่องผล แต่ในสภาอาจจะแพ้

ต่อให้ถกกันสุดท้ายเนี่ยพอยกมือก็ไม่ได้หรอก
แพ้ในสภาไม่ได้แปลว่าแพ้ตลอดไป
คนที่เห็นว่าแพ้เนี่ยแล้วแพ้เพราะอะไรเนี่ย
เต็มประเทศไทยไปหมดเต็มท้องถนนไปหมดที่เขาเห็นว่าอะไรเกิดขึ้น ค่ะ
ทำอะไรเนี่ยจะพูดจะอะไรจะเดินไปทางไหนเนี่ย
มันต้องห่วงความรู้สึกของคนที่เขาเลือกมา

คือถ้าสวมาจากการเลือกตั้งของประชาชน

แต่พอ รัฐมนุนมันผิดเพี้ยนอย่างนี้

มันไม่ได้ผิดที่ที่ไปยื่นให้เขาตีความแต่ว่ามันมันผิดความรู้สึก
ความต้องการของประชาชนที่เขาอยากจะแก้รัฐมนูลเนี่ยแหละ
มันอาจจะสลัดภาพลำบากไหมคะ?

ลักษณะของการไปยื่นเนี่ยคือมันมีสิทธิ์นะคะมีสิทธิ์ที่ฉันเข้าใจ
แต่ว่าคนจะมองได้ว่าโอ้โหมันหลายขั้นตอนมากเลยเดี๋ยวมันก็สะดุดตรงนั้น
เดี๋ยวมันก็ยืดเวลาตรงนี้แล้วมันจะมาสะดุดตรงนี้อีกค่ะ
ก็ดีกว่าให้มันเดินหน้าไปแล้วมันผิดนะฮะถูกไหมครับ
เราก็ต้องทำด้วยความรอบครอบ
รัฐมนูลเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ ทุกเรื่องอยู่ในนี้
แล้วเราปล่อยให้การแก้ไขที่ไม่รอบครอบแก้ไขแล้วผิดรัฐมนูล
ซึ่งก็เคยเกิดปัญหามาแล้วเนี่ยทำไมล่ะครับ
ก็ตอนนี้เราปรึกษาหารือกันได้เราช่วยกันได้
มีองค์กรวินิจฉัยช่วยเราตัดสินก็ควรจะเป็นอย่างนั้น
เมื่อกี้น้องได้พูดเรื่องของ ความคลางแคลงใจ การไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้
เพราะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมได้ยินแล้วไม่ค่อยสบายใจนิดหนึ่ง
จริงแล้วอยากอยากชวนอยากคุยกันบ่อยๆนะ
ก็คือว่าการแก้ปัญหาเนี่ยแน่นอนมันเปลี่ยนแปลงประเทศโดยพลิกฝ่ามือไม่ได้
วิธีเปลี่ยนเปลี่ยนยังไงต้องเริ่มจากเคารพคนอื่น
เคารพคนอื่นเคารพประชาชนคือเคารพอะไร
คือเคารพกฎหมายที่มีอยู่ก่อน ถูกไหมครับ
แล้วเราจะแก้ไขอย่างไรเราก็ใช้สิทธิ์ของประชาชนเนี่ยค่อยแก้
อย่างนี้เนี่ยบ้านเมืองจะค่อยไปได้นะครับ
เรื่องหลักก็คือว่าณเวลานี้เนี่ยเราต้องยอมรับรัฐธรรมนูญก่อน
แล้วรัฐธรรมนูลมีกลไกกติกาอย่างไร เราก็รณรงค์ช่วยกันนะฮะ
เป็นกระแสเป็นข้อเรียกร้องอะไรทำให้เห็นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ
แต่เราต้องยึดหลักของรัฐธรรมนูญที่จะดำเนินการในเรื่องอะไรได้อย่างไร
มามาที่คุณจิรัตน์ค่ะคือจริงๆมันมันถกกันมาแบบซ้ำไปซ้ำมา
เรียนจัดรายการมาซ้ำไปซ้ำมาคือเรื่องของความชอบทำรัฐมนูล
เอางี้เดี๋ยวฉันขอภาพ
ผมเบรกนิดเดียวนิดเมื่อกี้ค้างนิดเดียวคือว่าเรื่องให้ยอมรับรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะ
เพราะว่าเราบอกว่าเราเป็นพักการเมืองก็ดีหรือผู้ชุมนุมก็ดีเนี่ย
เห็นไหมครับหลายเรื่องอ้างสิทธิ์ตามรัฐมนูลเราชุมนุมเรามีสิทธิ์ตามรัฐมนูล
เพราะฉะนั้นอย่ามาคุกคามเรารัฐต้องเคารพกฎหมายต้องเคารพเรา
ทำนองเดียวกันพรรคการเมืองก็เช่นเดียวกัน
บอกว่าพักการเมืองยอมรับรัฐมนูลก็ส่งผู้สมัครอะไรไล่รับเลือกตั้งมา
ก็ตามกลไกกติกาตามรัฐมนูล
แต่วันดีคืนดีบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยรับนูลใช้ได้นะ
แต่บางเรื่องบอกว่าเอารับไม่ได้นะ
แม้กระทั่งองค์กรที่มีอำนาจตามรัฐธรรมนูญเราก็ไม่ยอมรับอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เพราะว่าอย่างนี้เนี่ยถ้าคิดกลับไปกลับมาอย่างนี้
โดยไม่มีหลักยึดอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามีปัญหาไงนะฮะ

ว่าจริงแล้วมันเรื่องความรู้สึกความไม่พอใจ
บางเรื่องอาจจะไม่ทันใจเราถูกไหมครับ

เหลือเวลาเรียนให้แต่ละท่านประมาณสักนาทีครึ่งนะคะ
เรียนให้คุณทางคุณจิรัตน์ก่อนก่อนมาปิดท้ายที่สว.

จริงแล้ว พอจะมีการลนลงก็ดูเหมือนจะทำไม่ได้อีก
พรบประชามติออกมาก็เหมือนจะไม่ให้รณรงค์อีกแล้ว
แล้วก็เร่งรัดที่จะเอาเข้าเอาเข้ารัฐสภาที่มีที่มีทั้งสสสวมาร่วมกันโหวตด้วย ครับ
คือความรู้สึกของประชาชนมันยิ่งคลุกกุ่นขึ้นเรื่อย
คือผมเป็นห่วงจริงครับต้องบอกว่าเราเป็นห่วงนะครับว่า
รัฐจะใช้ความรุนแรงกับประชาชนเรื่อยๆแล้วก็รุนแรงขึ้น
เราต้องยอมรับนะครับคุณประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
เป็นทหารมาเกือบตลอดชีวิต
จะเป็นทหารที่ดีได้คุณต้อง คุณต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในการคุกคามใช้ความรุนแรง
นึกออกไหมครับแล้วแล้วถ้าจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่เนี่ย
ไปถึงพบทบได้เนี่ยนอกจากต้องคุกคามใช้ความรุนแรงเก่งแล้วเนี่ย
ยังต้องสั่งการเก่งควบคุมคนได้เก่ง
เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการปรณีประนอม
ว่าเจรจาให้มันเกิดทางออกกับสังคมที่มันไม่ได้คิดเห็นเหมือนกันตลอดนะครับ
แล้วเป็นไปได้ไหมครับที่คุณประยุทธ์จะใช้ความถนัดของตัวเอง
ที่มีในการใช้ความรุนแรงกับประชาชนมันมันทำให้คิดได้นะครับ
อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเราไม่เปิดโอกาสให้พูดคุยกันเลยเนี่ย
ผมก็ไม่เข้าใจว่าเราจะแก้ปัญหายังไงยอมรับก่อนประเทศนี้มีปัญหา
คนกลุ่มหนึ่ง บอกว่า เฮ้ยมันมีปัญหาที่กฎหมายนะมันมีปัญหาที่สถาบันพระมหากษัตริย์นะ
มันต้องปฏิรูปนะมันต้องแก้นะคนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่เห็นด้วย
คือเห็นตรงเห็นตรงข้ามกัน วิธีแก้มันก็ง่ายที่สุดในโลกทุกทุกประเทศใช้เหมือนกัน

เออเดี๋ยวฉันขอขอขอแทรกเข้าไปตรงนี้ก่อนข้อสามของการของการชุมนุมเนี่ยค่ะข้อ
จะเกิดขึ้นในสภาได้ไหมในมุมมองของสอสอ
มันควรจะเกิดขึ้นได้ตั้งนานแล้วแต่มันไม่เกิดขึ้น
โดยไม่จำเป็นนะครับแต่มันก็อยู่ที่การตีความ อยู่ที่การ ประเมิน ใช่ของประธานขึ้นอยู่กับดุลพินิจ อ่า
ทีนี้ว่าถ้าไม่พูดในสภา จะให้ไปพูดที่ไหนครับ ขอขมวดค่ะ
แต่มันมันเหมือนเราไปซื้อซื้อปลาซื้อผักในตลาด เราต่อราคาได้นะแม่ค้า ค่ะค่ะ
แต่ถ้าแม่ค้าบอกเอาปลาเน่าไปได้ไหมเดี๋ยวลดให้ครึ่งหนึ่ง
เราก็เอาไม่ได้นี่ก็เหมือนกันปรณีประนอมได้บางเรื่อง
แต่บางเรื่องมันปรณีประนอมไม่ได้โดยเฉพาะเรื่องหลักการ
เข้าใจค่ะอันนี้ขอเวลาปิดท้ายให้ทางสวเชิญท่าน
ได้ครับก็ก็นี่แหละ ไม่พอใจนะอะไรนะไม่ไม่ตรงใจนะ ไม่มั่นใจอะไรเงี้ย
ผมคิดว่าเรื่องเหล่านี้ต้องต้องเคารพคนอื่นไงฮะบอกว่าเราไม่ยอมรับ
เพราะว่าเราเราเรียกร้องอย่างนี้คุณตอบสนองอะไรไม่ได้เนี่ย
คิดว่าเรื่องนี้ต้องเคารพกันคือเรียนอย่างนี้ว่า
ความเห็นในเรื่องแก้ไขรำนูนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่ดีก็คือว่ามีคนจำนวนมาก
ใน ข้อเรียกร้องที่ไม่ให้แก้ไขรัฐธรรมนูญก็มี
เรื่องสถาบันเขาเป็นตัวอย่างมีกลุ่มหนึ่งเห็นว่าจำ
บ้านเมืองจำเป็นต้องแก้ไขแต่ก็มีคนอีกจำนวนมากทั้งประเทศ

เราใช้คำว่าจำนวนมากเลยว่ะครับเพราะเราไม่รู้ ขอขมวดค่ะขอขมวดต้องจบแล้วค่ะต้องจบจบที่ สวค่ะ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราจะใช้อะไรตัดสิน เราจะเอาอำเภอใจเรา ก็คง ค่ะ